คือตอนนี้หลายหน่วยงานก็พยายามจะหาสาเหตุ
ว่ามันพลาดมันบกพร่องหรือมันประมาทตรงไหน
โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เอามาฝึกในโรงเรียนเนี่ย

ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ถังดับเพลิงฮะ
สำหรับซากถังดับเพลิงที่คาดว่าจะเป็นถัง
ที่บรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขนาด สิบห้า ปอนด์
สังเกตว่ามีการแตกออกจากด้านในครับจนตัวถังมันเปิด
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
แรงอัดแรงอัดมันมากขนาดนั้นเลย
ครับนะคะเนี่ยลักษณะรอยแตกนะครับเป็นลักษณะผ่ายาวตามแนวตัวถังเลย
สำหรับถังชนิดนี้นะครับ มีประสิทธิภาพทนแรงดันสูง
แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
ตัวถังมีความหนาและมีน้ำหนักมากกว่าถังชนิดอื่น
ส่วนใหญ่ใช้สำหรับดับไฟระดับคลาสซีนะครับ
ก็คือระดับไฟในอาคารที่มันเกิดจากระบบไฟฟ้าเป็นต้น
นักดับเพลิงและกู้ภัยแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
ถังชนิดนี้จะมีแรงอัดภายในมากกว่าถังดับเพลิงโดยทั่วไป
มองว่าควรต้องมีการตรวจสภาพก่อนจะนำมาใช้ประกอบการสาธิต
และควรให้พิสูจน์หลักฐานนำซากไปตรวจสอบสภาพโดยด่วนครับ
แรงดันข้างในมันเยอะ มันเลยไม่มี pressure gauge หรือตัวมาตรวัดนั่นแหละครับ เหมือนถังปกติทั่วไปอะ
ก๊าซข้างในมันแรงดันมันเยอะมันมีลักษณะคล้ายๆไดไออะ
เวลาใช้งานไปมันมันจะเย็นแบบติดลบสี่สิบองศาอะไรแบบนี้
ถังตัวนี้มันจะเป็นเหล็กคล้ายๆเหล็กหรือตัวคาร์บอนมันจะหนาสักหน่อย

ถังสามารถเป็นพวกผงเคมีแห้งพวกนั้น
คือภาชนะจะ แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ราคา ละใช่ครับ

สอดคล้องกับข้อควรระวังในการใช้ถังลักษณะนี้
ที่ระบุไว้ว่า ไม่มีเก หรือไม่มีมาตรวัดแรงดันครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถังมันมีน้ำหนักค่อนข้างมาก
เมื่อต้องตรวจสอบปริมาณสารบรรจุในถัง

แล้วเอาไปคำนวณเป็นตัวเลขฮะ
ผู้บริการสถาบันดับเพลิงและกู้ภัยชั้นสูงนะครับ
ระบุว่าควรตรวจสอบคุณภาพของอุปกรณ์

เพราะจากสภาพของกลางเห็นว่า
เป็นอุปกรณ์ที่เอาไปใช้ซ้ำไปซ้ำมา

ลองฟังท่านดูฮะ
เพราะฉะนั้นพอสเปคไม่ชัดเจน

ผู้ซึ่งดูแลมาตรฐานมาตรฐานของการฝึกนะครับ
ผู้บริหารที่ให้เข้าไปฝึกห้า
ผู้ซึ่งดูแลอุปกรณ์รับผิดชอบในการบรรจุถัง
โดยปกติณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย

พวกครูฝึกนี่ก็จะต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับ
ที่จะต้องดูประเมินว่าเฮ้ยมัน
ถังนี่มันได้สเปคไหมไม่ได้สเปคยังไงอะไรยังไงนะครับ คือข้อมูลที่ทีมข่าวได้จากผู้เชี่ยวชาญด้านการดับเพลิงมันสอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจที่ให้น้ำหนัก
ไปยังเรื่องของคุณภาพของถังดับเพลิงครับซึ่งคาดว่าจะเป็นถังเก่าแล้วถูกนำไปบรรจุก๊าซเพิ่มจนอุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วก็เกิดแรงดันขยายตัวครับคุณผู้ชมครับ